บังเอิญเห็นกับบางสิ่งบางอย่างแปลกประหลาดดีจริง
ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันมีความหมายเขาว่ากันว่ามันคือไม้ประตูผีครับ
เมื่อกี้ผมตัดไม้ต้นนี้ใช่ไหมแล้วบังเอิญผมมองว่ามันจะล้มไปทางไหน
แล้วรู้ไหมว่าผมเจออะไรครับ
นี่ ไม้คือไม้ประตูผีนะครับเขาเรียกว่าไม้คือประตูผีนะครับ
กันสิ่งที่ไม่ดี ที่จะเข้ามาในบ้านครับ คือสังเกตไหมครับว่า
มันเชื่อมติดกันนะครับ ทั้งบนและล่างแล้วตรงกลางเนี่ยเป็นช่องว่างนะครับ
โบราณเขาเชื่อกันว่าป้องกันสิ่งลี้ลับนะครับ ที่จะเข้ามาในบ้านเราได้นะครับ
อ้าว เห็นแบบนี้แล้วต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นความเชื่อ โอ้

การมาเขาบอกต่อตั้งแต่ผู้เท่าผู้แก่ตั้งแต่โบราณแล้ว
นี่คือไม้ประตูผี
ประตูผีขนเงินมาให้ด้วย
บางคนเขาเลยเรียกว่าประตูเงินประตูทอง
เอาไว้กั้นงานแต่งไง
ไม่ใช่คนละอันกัน คนละอันกันนะ
แต่ตามความเชื่อบอกกันมานะครับว่า
คนโบราณเนี่ยเขาจะนำไปไว้หน้าประตูบนหัวทางประตูเข้าออก
อืมแล้วก็ใช้เชือกมัดเอาไว้หรือว่าตอกตะปูยึดติดเอาไว้เลย
ถ้าเจอกับไม้แบบนี้ มาดูลักษณะเด่นของต้นไม้นี่กันหน่อย ค่ะ
ค่ะ คือมันจะมีจุดเชื่อมต่อกันมันเหมือนเป็นการเชื่อมกันติดสองจุด
แล้วก็มีช่องตรงกลางนั้นเอาไว้ค่ะเพราะว่าไอ้ช่องตรงกลางนั้นน่ะ
มันจะเหมือนเป็นทางผีผ่านเป็นเหมือนประตูมิติที่เราจะหลุดไปอีกหนึ่ง
Multiverse เอางี้ละกันเขาว่ากันว่าเป็นการเชื่อมติดกันทางธรรมชาติโอ้โหเอา
แต่คนเราพอเห็นแล้วเนี่ยก็คิดจินตนาการว่ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งมิติที่สามารถไปอีกหนึ่งพบ
ก็คือเป็นโลกของทางวิญญาณเขาเห็นแล้วก็เป็นเรื่องความเชื่อเลยเอามาให้ดู
เพราะในแต่ละจุดในบ้านเราเมืองเราประเทศไทยความเชื่อไม่เหมือนกันหรอกนะ มีอะไรแปลกๆหน่อยก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อได้ ถูกค่ะ
เนี่ยบางคนเชื่อแมว ว่าแมวจะนำโชคแมวจะให้โชค